คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่จังหวัดตรัง
เดี๋ยวพาไปเที่ยวงานบวชกันหน่อยนะคะ
งานบวชนี้เป็นงานบวชลูกชายคนสุดท้องของกำนันชื่อดังแห่งเมืองตรัง
กำนันชื่อดังขนาดนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน

มีช้างมาร่วมงานเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ

งานช้างงานใหญ่ของจริงเลย
ถูกต้องงานช้างแบบนี้ระดับกำนันขาว
คุณวิชัยจีนซ้ายกำนันตำบลนาท่ามใต้อำเภอเมืองจังหวัดตรัง
เขาบอกเลยว่าเล็กไม่ใหญ่ต้องทำค่ะ
ต้องรำให้สมศักดิ์ศรีเลยนะคะ
ก็นายวิติวัฒน์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนวัยยี่สิบสองปีบวชทั้งที
จะธรรมดาธรรมดาได้ยังไงคะไม่ได้หรอกค่ะ
งานนี้ก็เลยมีการนำช้างพลายเข้าร่วมพิธีแห่นาค
โดยให้นาคแล้วก็พี่ชายนั่งบนหลังช้างเคลื่อนขบวนแห่
แบบคนมีอันจะกินอะเขาบอกแบบนี้เออ

ขับรถตามขบวนหลังช้างกันไปเลยนะคะ
จากจุดเริ่มต้นบริเวณบ้านหนองเกียบ
หมู่สามมุ่งหน้าวัดสุวรรณารามระยะทางประมาณสองกิโลเมตร

แต่ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเรียบง่ายไม่เอิกกระเริกนะคะ
ตลอดเส้นทางก็ได้รับความสนใจจากชาวบ้านค่ะ

คนโตเนี่ยบวชไปแล้วเมื่อสองปีก่อนค่ะ
มาปีนี้เป็นคิวของลูกชายคนสุดท้อง
ซึ่งลูกชายกำนันทั้งสองคนก็นี่แหละค่ะ
ตอนบวชใช้ช้างแห่นาคเหมือนกันเลยนะคะ
ช้างเป็นสัตว์ที่ใหญ่ ผมคิดว่าเป็นมงคลมากสูงสุดในชีวิต ของคนมาตลอดแล้วก็ เป็นนิมิตหมายของลูกชายผม ทั้งสองคน ต้องขี่ช้างทุกคน สองคน ปีที่แล้วก็ขี่สามตัว
และสำหรับช้างที่นำเข้าร่วมพิธีแห่นาคในครั้งนี้ก็คือ
พลายปีโป้อายุสิบหกปี
เป็นช้างของนายสุชาติบัวเกิดเพื่อนรักของกำนันขาวนี่แหละค่ะ

แล้วก็ยังมีความสามารถเป่าออร์แกนได้ด้วย
เป็นช้างของเพื่อนเฮ้ยเพื่อนกันช่วยงานหน่อย ถูกต้องนะคะ
เดี๋ยวไปชมฝีมือพลายปีโป้โชว์เป่าออแกนทิ้งท้ายข่าวกันสักหน่อยค่ะ
โอ้โห อายไหมคะ ทำไมทำไมหันมาทางผม
ผมจะบอกเลยนะว่าออร์แกนเนี่ยผมก็เป่าได้
เป่ายังไงเป่าได้แต่มันเป่าไม่เป็นเพลง
ไม่เป็นโน้ตฟังไม่ได้เป็นความภัยร้ออะไรเลย
โอเคยอมแพ้ยอมแพ้ช้างยอมแพ้ช้าง